เอาล่ะไปที่จังหวัดสงขลานะครับมีเหตุชิงทรัพย์ที่ร้านทองนะฮะ
คือจริงเรื่องเกิดตั้งแต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ
หลังก่อเหตุตำรวจหาหลักฐานจนออกหมายจับ ผู้ต้องหานะครับ
คือว่าที่ร้อยตรีหญิงนะฮะอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าทำไปเพราะว่าจะเอาเงินไปใช้หนี้นอกระบบครับนี่ฮะนี่นี่คือวันเกิดเหตุครับ
เหตุเกิดเมื่อช่วงเที่ยงของสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์คนร้ายคือว่าที่ร้อยตรีหญิงรอฮานีสดียามู
อายุสามสิบสี่ปีครับทำทีเข้ามาเลือกซื้อทองรูปภัณฑ์
สงขลาฮะพอสบโอกาสนะครับพอสบโอกาส
ก็เอาสร้อยคอนะฮะขออภัยครับสร้อยข้อมือทองคำสามเส้น
แล้วก็หนีไปเจ้าของร้านนะครับเข้าแจ้งความกับตำรวจสพบางกล่ำ
ผู้กำกับการสพบังกล่ำนะครับบอกว่ารับแจ้งเหตุ
ก็ไปเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาตรวจสอบฮะ
คนร้ายเนี่ยสวมผ้าคลุมศีรษะครับ
เพื่อปิดบังใบหน้านี่นี่ฮะนี่ฮะเดินเดินอยู่นี่นะครับ
หลังก่อเหตุแล้วก็เดินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ร้านข้าวแกง
ใกล้กับร้านทองนั่นแหละแล้วก็เอาเสื้อผ้าไปโยนทิ้งน้ำ
แล้วก็กลับบ้านไป รวบรวมพยานหลักฐานได้แน่นหนา
ก็ไปขอสารท่านออกหมายจับนะฮะ
แล้วก็นำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้วันนี้แหละ
แล้วก็เอาตัวมาสอบปากคำที่โรงพัก
ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าไปกู้เงินนอกระบบมาสามหมื่น
จ่ายดอกวันละ สองพันห้าร้อย บาท
ตอนแรกก็ไม่คิดจะก่อเหตุหรอก
แล้วทำไมถึงจะก่อเหตุล่ะเอาลองฟังเธอบอกเธอเล่าหน่อยฮะ
คือเราก็เหมือนไปซื้อทองปกติของเราค่ะ
เพราะว่าเราชินกับร้านนั้นอยู่แล้ว
เราเป็นลูกค้าประจำเขาอยู่แล้วค่ะ ค่ะ คือ
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดจะเอาเลย
แล้วก็เหมือนดอกเบี้ยเขาคือบี้
เราโทรมาโทรแบบนี้ประจำ ทำให้เรา ใช่ใช่ หลังสอบปากคำครับก็
คือวิ่งราวทรัพย์แล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านทอง
แล้วก็จุดที่ทิ้งเสื้อผ้าแล้วก็คุมตัวมาดำเนินคดีต่อไปครับ